ทีนี้คุณผู้ชมดูอุบัติเหตุกันหน่อยละกันค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืน
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานี

โดยตำรวจสพธัญบุรีที่ปฐุมธานีได้รับแจ้ง
ว่าเนี่ยดูสิมีอุบัติเหตุรถชนกัน
แล้วมีคนติดอยู่ในรถตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
อยู่ตรงถนนรังสิตนครนายกที่ปฐุมธานี
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็เจอเป็นรถ
โดยสารประจำทางขอสมกครีมแดงสายหนึ่งแปด

สภาพคือรถเก๋งชนรถเมย์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ดูสิคือรถยุบไปแบบครึ่งคันเลยนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสองรายค่ะเป็นผู้ชาย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดทางเนี่ยนะคะ
เร่งตัดทางแล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาทั้งสองคน
คนที่ขับรถเนี่ยคือนายภูริวัฒน์บุญผ่อง
ส่วนคนที่โดยสารมาด้วยไม่พบเอกสารแสดงตัว
จากการสอบถามนะคะคนขับรถเมย์ก็คือนายยุทธการศึกษากิจ
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเขาก็ขับรถไปส่งพนักงาน

แล้วตอนที่กำลังขับรถกลับอู่แถวรังสิตเนี่ยมาถึงตรงจุดนี้เนี่ย
รถเมย์ขับอยู่ที่เลนกลางของถนนค่ะ
ได้ยินเสียงว่ามีเสียงรถมาชนท้ายอย่างแรงเลย
หลังจากนั้นรถก็เลยเสียหลักไปพุ่งชนกับเกาะกลางถนน
ตัวคนขับรถเมย์หักพวงมาลัยพยายามฝืนกลับมา
แล้วจอดลงมาดูปรากฏว่าโอ้โห
มีรถเก๋งชนติดอยู่ท้ายรถเมย์แล้วก็มีคนนั่งอยู่ในรถเก๋งด้วย
พอเห็นแบบนี้คนขับรถเมย์รีบโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ
แล้วทางด้านสารวัตรสอบสวนสพธัญบุรี
พันธุ์ตำรวจโทบุญเรืองพันธนูนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นคนเห็นเหตุการณ์ไม่มี
รู้เรื่องว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นจากคำบอกเล่าของคนขับรถเมย์เท่านั้น
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องเก็บหลักฐานแล้วก็ให้คนขับรถเมย์เนี่ย
เรียกประกันมามาตรวจสอบความเสียหาย
ส่วนกรณีคู่กรณีที่เสียชีวิต
ก็ต้องมอบศพให้กับทางมูลนิธิ
นำส่งผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์
เกิดขึ้นตรงถนนพระรามสองเป็นอุบัติเหตุค่ะ
ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เสียหลัก

ร่างของเขาเนี่ยนะร่วงตกจากสะพานเสียชีวิตเลยค่ะ
จุดตรงนี้คือปากซอยพระรามสองซอยหนึ่งร้อย
แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนนะคะ
ตำรวจสนสแหมดำก็ต้องประสาน
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
ไปถึงเนี่ยเจอศพของนายนัทพล
แหวนเงินอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวสุรินทร์
ใส่เสื้อยืดสีเทากางเกงยีนสีน้ำเงิน
สภาพศพก็คือนอนหงายมีบาดแผล
ศีรษะแตกแขนซ้ายแขนขวาหัก

นอนเสียชีวิตอยู่ที่ช่องทางด่วนบนถนนพระราม๒

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องขึ้นไปตรวจสอบที่สะพานกลับรถช่วงกลางสะพาน
ถ้าเกิดวัดความสูงนะมันสูงประมาณยี่สิบเมตร
เจอรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
สภาพนี้ค่ะมอเตอร์ไซคันนี้นี่ไฟหน้าแตกนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าผู้ตายน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว

แล้วไหลทางด้านซ้ายมันมีทรายอยู่ที่พื้นถนน

เพราะว่าตามขอบทางแบบนี้นะครับ

เพราะบางทีรถที่บรรทุกทรายมา
หรือว่ารถที่ขับผ่านเส้นโครนเส้นทรายมา
แล้วก็ทีนี้ครับทรายมันมาหล่นอยู่ตรงนี้
พอถูกลมพัดแล้วมันจะมากองอยู่ตรงขอบทาง

แล้วพอขับไปนะคุณเลี้ยวไม่พ้นทาง
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุชนขอบทาง
ร่างก็เลยร่วงลงมาจากสะพานกลับรถเสียชีวิตนะคะ
แล้วจุดตรงนี้มันเคยเกิดอุบัติเหตุแล้วด้วย
อย่างย้อนไปสักประมาณต้นเดือน แปด พฤษภาค่ะ

แล้วก็ร่วงตกลงมาเสียชีวิตเหมือนกัน
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเห็นไหม
ความสูงจากข้างบนลงมาข้างล่างยี่สิบเมตร

ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็แก้ไขด้วยนะคะ